มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุไม่น่าจะเกิน สามสิบห้า ปีแต่งตัวดีเลยนะ
แล้วเขาพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกับคนไม่สมประกอบ
ตอนแรกเขามีการทำร้ายตัวเองด้วย

มีการประสานให้กู้ภัยเข้ามามาระงับเหตุตรงนี้หน่อย
ทีนี้พอจังหวะที่กู้ภัยเข้ามา
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่กู้ภัยเข้าชาร์จตัวผู้หญิงคนนี้
มันเกิดอะไรขึ้นดูพร้อมกันค่ะ
อยู่พญาเจ้ากระถึกด้านน้องพ่อใหญ่นี่ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคือคนที่เขาถ่ายคลิปไว้
คือตอนแรกมันก็อาจจะเหมือนกับเรื่องที่แบบขำ
แต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จ

โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยชื่อว่าคุณชัยสิทธิ์ยอดชายเล็งไทยสงศ์

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเขามีอาการเหมือนกับเขาสติไม่สมประกอบอะค่ะ

แล้วพอเจ้าหน้าที่เข้าไปจะจับกลุ่ม
ปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขากัดไปที่แขน
กัดเข้าที่มือของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ที่เราอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะ
แล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่คนอื่นก็ต้องมารุมมาช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนที่รุมผู้หญิงคนนี้
เขาสามารถช่วยสงบเหตุการณ์ได้
แล้วก็นำตัวผู้หญิงคนนี้ไปสงบสติอารมณ์

หลังจากนั้นก็ประสานให้ญาติของผู้หญิง
มารับตัวกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านต่อนะคะ

เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมธาอุดร
ที่เขาได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุร่มโพทองนั่นเองนะคะ
ทีนี้พอเราเห็นภาพแบบนี้แล้ว
ดูสิอันนี้เป็นร่องรอยฟกช้ำ
ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้หญิงที่ถูกกัดค่ะ

มีรอยฟกช้ำที่แขนที่มือ

แล้วก็ไม่ได้มีอาการติดเชื้อใด

ก็ต้องมาประสานเพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้หญิง
ที่อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
ผู้หญิงรายนี้กระโปรงฟ้าคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ